เขาเล่นภาพยนตร์โฆษณาเป็นตัวนำด้วย แล้วก็เป็นภาพยนตร์โฆษณาที่มาถ่ายทำทั้งหมดที่ประเทศไทยค่ะ
อดีตนักเตะของทีมหงแดงลิเวอร์พูลวัย สามสิบห้า ปี ที่มาเลี้ยงบอลยิงประตูโชว์ในภาพยนตร์โฆษณาเกมฟีฟ่าออนไลน์ สาม เกมฟุตบอลออนไลน์ชื่อดังค่ะ
ซึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในเรื่องนะคะอยู่ที่ประเทศไทยทั้งสิ้นค่ะ
ตั้งแต่ลานจอดรถที่ดวนฟุตบอลกับมอไซค์รับจ้างและถนนข้าวสารแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทย
ที่คราวนี้ต้องเจอกับอุปสรรคทั้งรถเข็นขายของ และก็เหล่านักท่องเที่ยวที่อยากจะมีส่วนร่วม
ก่อนที่สุดท้ายจะยิงประตูสุดสวยเข้าประตูพิเศษซึ่งนั่นก็คือรถสามล้อ
รถรับจ้างที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ โอเว่นก็เพิ่งจะมาเซอร์ไพรส์เล่นฟุตบอลกับ
เยาวชนไทยใต้สะพานสาธรณ์เพื่อร่วมโปรโมทเกมออนไลน์นี้เช่นเดียวกันค่ะ